จังหวัดระยองกลางดึกคืนที่ผ่านมา

แล้วเขาทำแบบนี้ฮะ นี่ฮะ แล้วง้อแบบนี้ใครจะไปคืนดีล่ะคะพี่อุ๋ย
มันต้องไปดูที่ต้นทางพฤติกรรมของเราด้วยใช่ไหม

เขาขอเลิกไปเนี่ยเขาอยู่ด้วยไม่ได้เนี่ยฮะ
แล้วก็ตามมาง้อเขาอีกพอเขาไม่ยอมเนี่ยเอามีดมาจี้คอเลย
คืออดีตภรรยาของผู้ชายคนนี้ทำงานเป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันนะครับ
ปั๊มน้ำมันที่ตำบลมาบขาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
นี่ฮะชาวบ้านแถวนั้นก็ถ่ายคลิปไว้ได้
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้วางอาวุธไม่ยอมนะฮะ สุดท้ายตำรวจรอจังหวะ
ทีเผลอเข้าไปชาร์จตัว แล้วก็ช่วยเหลือตัวประกันออกมาได้
ตอนที่ตำรวจมาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ชาร์จช่วยเหลือมาได้นะฮะ หลังจากที่ช่วยเหลือหญิงสาวคนนี้ออกมาได้นะครับ
เธออายุยี่สิบหกปีนะฮะชื่อคุณอรัญญา เธอบอกว่าคนก่อเหตุคืออดีตสามี
นี่ฮะเลิกกันไป สามสี่ เดือนแล้วนะที่เลิกเนี่ยเพราะว่าอดีตสามีนี่ดื่มแต่เหล้านะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็พยายามที่จะมาขอคืนดีกับเธออีก
เธอบอกเธอให้โอกาสมาหลายรอบแล้ว นะแต่ดื่มแต่เหล้างานการไม่ทำ ค่ะ
เดี๋ยวจะบุกมาฆ่าให้ตายเลย ส่งข้อความมา โทรมา
พูดอย่างนี้แล้วก็เงียบหายไปเธอก็คิดว่าไม่มีอะไร
เมื่อคืนนี้ทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อตีหนึ่งกว่า
อดีตสามีถือมีดบุกเข้ามาในร้านเอามีดจี้คอเธอ
แล้วลากออกมานอกร้าน ก็เป็นภาพอย่างที่เห็น ค่ะ
พร้อมกับขู่ว่าถ้าเขาไม่ได้เนี่ยใครก็ไม่ได้
โชคดีที่ชาวบ้านแถวนั้นแจ้งตำรวจมาช่วยได้ทัน
ก็หญิงสาวคนนี้บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับที่นิ้วโป้งขวาแล้วก็แถวใบหน้านะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุสพนิคมพัฒนาคุมตัวไปดำเนินคดีแล้ว